และปรากฏเหตุการณ์นี้ว่ารถคันหนึ่งกำลังข้ามคลองมะเดือ
แล้วมีผู้โดยสารผู้หญิงขึ้นไปอยู่บนแร็กหลังคา

แล้วคุณดูวินาทีที่รถคันนี้ต้องข้ามคลองมะเดือด

โอ้โห

นี่แหละฮะไปไม่ถึงฝั่ง

โอ้โหเด้งแล้วก็ตกลงมาแบบนี้นะครับ
รถมันโยกอย่างแรงแล้วไปนั่งอยู่ข้างบนคุณ
โอ้โหถ้าไม่แบบมือเหนียวจริงนะ
เด้งหลุดแล้วฮะแล้วก็หลุดจริงด้วยนะครับ
ตกลงไปในน้ำเคราะห์ดีที่ไม่บาดเจ็บร้ายแรงนะ
ก็เลยฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับนักท่องเที่ยวสายลุยที่จะไปกางเต็นท์
โอ้โหโชคดีไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ที่คลองมะเดือที่หมู่๑
ที่ตำบลสาธิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ซึ่งแน่นอนจริงตรงนี้เขารู้กันอยู่ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมาก
บางคันก็ทำถูกกฎบ้างบางคันก็ไม่ถูกกฎบ้าง
ลุยไปลุยมาสภาพคลองมะเดือก็เสียหายนะครับ
แต่ทีนี้มันกลายเป็นเสน่ห์ที่เขาชอบมาลุยกัน
แม่ค้าท่านหนึ่งที่อยู่แถวนั้น
แม่ค้าก็บอกโอ้เห็นบ่อยแบบนี้มาเร่งเครื่องกันแบบนี้
แต่ไอ้คันนี้โอ้โหเห็นแล้วคนข้างบนไม่น่าจะรอด
ผู้หญิงนั่งอยู่ข้างบนไม่น่าจะยึดจะจับไว้ได้
แรงเหวี่ยงทำให้หลุดมือ

คนลุ้นมันเยอะค่ะ

เพราะทุกคนก็คอยดูรถข้ามอยู่แล้ว
มันเป็นไฮไลท์ของตรงนั้นอยู่แล้ว อ่าครับ
แต่ก็ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรค่ะ

แต่ถ้าตกใส่ปูนมันก็อาจจะเจ็บอืม
แต่เราก็คอยบอกตลอดแหละว่าใครที่นั่งข้างหลังให้จับแน่นหน่อยนะ
เพราะว่ามันอันตรายมันจะเกิดเพราะว่าเวลารถมันเหวี่ยงมันเหวี่ยงได้
นั่นแหละแม่ค้านักท่องเที่ยวคนอื่นเห็นก็บอกโอ๊ย
กลัวเหลือเกินแล้วสุดท้ายตกจริงนะฮะ
ผู้หญิงคืออาจจะไม่มีแรงจับพอกับผู้ชาย
ผู้ชายอีกคนนะเขายังยึดไว้ได้ไง
ก็เลยไม่หลุด มันมีแรงเหวี่ยงด้วยคุณ

แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าทางที่ดีก็อยากขับรถลุยไปขนาดนี้เลย
นะครับทางปกติก็มีนะฮะและขอให้ปฏิบัติตามกฎด้วยนะครับ
ช่วงนี้น้ำมันอาจจะเยอะด้วยแหละ